ช่วงนี้ติดตามข่าวกันต่อหมดเวลาของเฟื่องแล้วค่ะ

คุณผู้ชมค่ะเมื่อวานนี้ทางผู้บริหาร
ก็ได้ร่วมพิธีแสดงความอาลัย
เบื้องหน้าพระบรมชายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชค่ะ

คณะผู้บริหารนำโดยนายภัยบูลดำรงชัยธรรม
ได้นำทีมศิลปินและนักแสดงร่วมพิธีถวายสักการะ

ถวายแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินมหาภูมิพลอดุลยเดช
อาทิคริสติน่าอากิล่า บี้สุกริต

รวมถึงนักร้องซูเปอร์สตาร์เบิร์ดธงชัย

ซึ่งศิลปินเหล่านี้ก็เคยมีโอกาสรับใช้
ใต้เบื้องพระยุคลบาทในหลวงรัชกาลที่เก้า
ในการขับร้องเพลงเทิดพระเกียรติ

และมีความสุขทุกครั้งที่ได้รับใช้พระองค์

ประชาชนชาวไทยรักและสามัคคีกัน

ทุกครั้งที่ได้มีโอกาสถวายถวายงานนะครับ

กับตื่นเต้นภาคภูมิใจ
เป็นศักดิ์เป็นศรีเป็นบุญบารมี
ทุกอย่างเป็นมงคลหมดเลยครับทุกครั้งที่

และเมื่อเวลาจะร้องเพลงในห้องอัด

เป็นเรื่องของสิ่งที่พิสูจน์ได้ทุกวัน

จนกระทั่งเรามาถึง วันนี้แล้ว

ทรงหยุดงานเพราะว่าท่านทรงประชวร

ความประทับใจหรือคำสั่งสอนของพ่อแม่ที่มี

ที่รักเราที่ดูแลเรามาตลอดเวลา

ถวายเพลงของพระองค์ท่าน

เป็นตัวแทนทุกๆคนที่ไม่มีโอกาส

แทนและกราบแทบพระบาทของพระองค์ท่านแล้ว
บอกให้รู้ว่าพวกเรารักท่าน

เราจะรักกันเราจะปรองดองกันเราจะ

เหล่านี้เป็นเป็นสิ่งที่พระองค์ท่าน
มีพระประสงค์ที่จะให้คนไทย

มีพ่อเป็นพระประมุข มีแม่เป็นสมเด็จพระนางเจ้า

ตู่นันทิดาที่เคยมีโอกาส

พระปรมินมหาภูมิพลอดุลยเดช
ก็สร้างความภาคภูมิใจให้เธอและครอบครัวเป็นอย่างยิ่ง

เธอจะขอทำความดีถวายพระองค์ท่าน

สอนให้กับลูกหลานต่อไป
ยังรู้สึกคิดถึงพระองค์ท่านอยู่ตลอดทุกวัน
วันนี้มีความรู้สึกสองอย่างค่ะ

ทั้งเหยียนพร่าวของทุกคนที่มา

สิ่งที่เราได้ถวายกับพระองค์อีกครั้งหนึ่ง
ครั้งแรกที่ได้ยินข่าวนี้พี่ตู่รู้สึกยังไง
นั้นพี่ เอ่

ร้องเพลงให้สำหรับมูลนิธิชัยพัฒนา
เป็นเพลงที่ แต่งให้สำหรับสมเด็จพระนางเจ้า

นาคนะครับ

เราโตมา
เราเห็นพระองค์ท่านมาตลอด

เราห้าสิบหกแล้วเนี่ย

ตั้งแต่ครั้งแรกแล้วที่เราเห็นพระองค์ท่าน

เกิดมาครั้งหนึ่งรัชกาลที่

เป็นบุญเหลือเกินแล้วที่ได้เกิดมาอยู่ใน

จดจำไปอีกนานแสนนาน

พระบรมราโชวาทของพระองค์มาโดยตลอด
จะเป็นหลักที่เป็นนำ

เราก็จะบอกลูกหลานเราต่อไปอีกด้วย